ทีนี้เนี่ยไปดูที่หน้าบ้านพักอดีตนายกยิ่งรักกันหน่อยดีไหมคะ
ผู้สื่อข่าวเราไปดูบรรยากาศตลอดทั้งวันเลยนะคะ

มีกระเช้าดอกไม้มีจดหมายส่งกำลังใจไปให้อดีตนายกยิ่งลักษณ์นะคะ
ติดตามบรรยากาศจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ค่ะวันนี้ตลอดทั้งวันนะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็มาเกาะติดบรรยากาศ
แม้ว่าจะไม่มีการปรากฏตัวต่อสื่อมวลชนนะคะแต่ว่าตลอดทั้งวันค่ะ
ก็มีประชาชนทยอยส่งดอกไม้ให้กำลังใจกับนางสาวยิ่งลักษณ์อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันค่ะ
แม้ว่าตลอดทั้งวันนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านพักส่วนตัวค่ะ
แต่ก็มีประชาชนทยอยส่งช่อดอกไม้พร้อมกับข้อความให้กำลังใจนางสาวยิ่งลักษณ์
ขอให้ผ่านพ้นเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้ค่ะ
รวมถึงจดหมายอีกหลายฉบับค่ะที่จ่าหน้าซองถึงนางสาวยิ่งลักษณ์
ซึ่งก็คาดว่าจะเป็นจดหมายที่เขียนมาให้กำลังใจนางสาวยิ่งลักษณ์เช่นกันค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะตลอดทั้งวันบรรยากาศที่หน้าบ้านพัก
มีสื่อมวลชนมาเฝ้าติดตามเก็บบรรยากาศและความเคลื่อนไหวต่างค่ะ
รวมถึงชุดปฏิบัติการสืบสวนนอกเครื่องแบบค่ะ
จากกองบัญชาการตำรวจสันติบาลและตำรวจนอกเครื่องแบบของกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
ที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาสังเกตการ
รวมถึงได้มีการสอบถามความเคลื่อนไหวต่างๆจากสื่อมวลชนค่ะ
รวมไปถึงได้สอบถามถึงความเคลื่อนไหวของนางสาวยิ่งลักษณ์ว่าอยู่ในบ้านพักหรือไม่ค่ะ
ขณะที่วันนี้ค่ะซึ่งก็เป็นวันเปิดภาคเรียนวันแรกของบุตรชายของนางสาวยิ่งลักษณ์คือนายสุภเสกอมรฉัตรหรือน้องไปค่ะ
ทันทีค่ะโดยไม่ได้มีการพูดคุยกับสื่อมวลชนแต่อย่างใดค่ะ
ซึ่งวันพรุ่งนี้นะคะนางสาวยิ่งลักษณ์จะเดินทางออกจากบ้านพักตั้งแต่เช้านะคะ
สรุปบดันหน้าการและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดตลอดทั้งวัน
ทีมข่าวเทวรัฐทีวีเกาะติดวันนี้นะคะ

ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณสิริวัณรักษัตริย์ด้วยนะคะครับ